ดูความน่ารักของเหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าตัวจิ๋วหน่อย
คุณผู้ชมเชื่อไหมอายุเท่านี้ตัวแค่นี้แต่ขายเก่งจริง
เร่เข้ามาจ๊ะเร่เข้ามา
ที่นี่มีแต่ของดีๆมาขายอีกทั้งลดแลกแจกแถมให้ด้วยนะจ๊ะ
ถ้าได้ยินประโยคนี้ก็ต้องนึกถึงการขายวันนี้
เราจะพาไปดูการขายของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าตัวจิ๋ว
จะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
เริ่มกันที่แม่ค้าตัวจิ๋วคนนี้ที่ลูกค้ามาซื้อของก็พร้อมบวกเข้าให้เลย
จะเอาเวลาจะเอาเวลา

หลังจาก

แม่ค้าอะไรทำไมดุขนาดนี้
ถ้าสมมุติว่าเราไปถามราคาสินค้าแล้วไม่เอา
เราจะโดนน้องเขาตีไหมล่ะครับเนี่ย
แม่ค้าตัวน้อยคนนี้มีชื่อว่าน้องขวัญ

วันนั้นน้องขวัญไปช่วยคุณน้าขายป๊อปคอน
ที่ตลาดโอโซนวันดอนเมือง
ซึ่งตอนนั้นคุณน้าอีกคนก็ได้แวะมาเยี่ยมน้องขวัญ
จึงอยากให้น้องขวัญทำท่าดุดันในการขายของ
เพื่อถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ไปโพสต์ลงในติ๊กต๊อกเล่นเฉย
แต่หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไป
ก็ดังเป็นพลุแตกเลยล่ะครับ
แถมมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย
หลายข้อความกันเลยทีเดียว
มาต่อกันที่แม่ค้าชาวมงตัวน้อยที่มีการขายสุดฮาร์ดเซล
ลดให้ขนาดนี้ต้องซื้อแล้วล่ะจ้า
ไม่รู้ราคาแต่ว่าจะลดให้
แล้วพอหันไปถามราคากับคุณแม่

โหใจดีลดให้ลูกค้าตั้งสิบบาท
ขายเก่งจริงแม่หนูน้อยคนนี้
ซึ่งน้องเขามีชื่อว่าเด็กหญิงปรานปริยา
สกุลหลีลัดหรือน้องไอซ์
เป็นแม่ค้าชาวมงค์ตัวน้อย
ขายของอยู่ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรชบูรณ์
ขอบอกว่าตัวจริงน้องน่ารักพูดเก่งและขายเก่งมาก
หากคุณผู้ชมได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ภูทับเบิก
สามารถแวะเข้าไปอุดหนุนสิ่งของ
ที่ร้านน้องเขาได้นะครับ
คราวนี้ไปดูการไลฟ์สดขายพระเครื่อง
ของพ่อค้าตัวน้อยคนนี้ที่ทำเอาพระต้องสะดุ้ง
งานนี้พระสะดุ้งแล้วล่ะลูกเอ๋ย

แต่หนูเรียกพระหัวงู
โอ้โหส่วนคนดูหัวก็จะปวดแทน
ด้วยความที่เป็นเด็กน้องเขาก็คงไม่รู้จริงแหละครับ

พอเห็นงูอยู่บนเสียนก็เลยบอกว่าพระหัวงู
โดยหนุ่มน้อยคนนี้มีชื่อว่าน้องโตโน่
เป็นชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งอาศัยอยู่กับคุณป้าคุณลุง
ส่วนน้องโตโน่ก็จะมานั่งดูเพราะชอบการไลฟ์สด
พอลุงไลฟ์เสร็จน้องโตโน่ก็จะมาขอไลฟ์ต่อ
เพราะน้องบอกว่าอยากจะช่วยขายของจะได้เอาเงินไปซื้อขนม